พิธีลิมนทัพใหญ่เขาจัดขึ้นที่ภาคใต้ทำเพื่ออะไรไปดูกันครับ
เอาดูเป็นพิธีเข้มขลังเลยนะ ที่เห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าพิธีลิมนต์ครับ ค่ะ
เขาจัดขึ้นที่บ้านควนประ
ตำบลนาประดูกอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
พิธีกรรมนี้นะครับลิมนต์เนี่ยหรืออีกหนึ่งชื่อเขาเรียกว่าโต๊ะครึมนายมนต์
จะจัดขึ้นกันที่ภาคใต้นะพิธีกรรมนี้มีความคล้ายคลึงกับพิธีโนราโรงครู
เพราะว่าจะมีการเข้าทรงเพื่อบูชาครูหมอตายายแต่จะต่างกันตรงที่พิธีกรรมลิมนต์เนี่ย
จะจัดขึ้นเพื่อรักษาผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบทั้งร่างกายหรือจิตใจเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ
ที่ทางการแพทย์เนี่ยไม่สามารถรักษาให้หายได้ตามปกติ พอรักษาไม่หายทำไงเดีย อืม

ชาวบ้านนะครับเขาก็มาร่วมพิธีกัน
คือเป็นพิธีกรรมโบราณของทางใต้เนี่ย
ผียายเพื่อให้ท่านได้ปกปักรักษาโรคภัย
รักษาอาการเจ็บป่วยต่างหรืออาการที่มันผิดปกติ
เหนือธรรมชาติพิธีกรรมเนี่ยถูกสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
โดยลูกหลานแต่ละคนนะจะนับถือผีตายาย
โดยลูกหลานจะจัดพิธีกรรมขึ้นในช่วงของเดือนห้าถึงสิบเอ็ด
เรียกว่าเล่นกันได้ช่วงเดือนไหนก็ได้ตามที่บอกไป ห้าถึงสิบเอ็ด อะนะ
แต่ว่าเป็นพิธีกรรมโบราณที่ทำกันมาเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เห็นหรอกอะไรแบบนี้